กระแสเรื่องของอเจ้ากระแสการแต่งชุดไทย
ก็เรียกว่านิยมไปหลายพื้นที่นะคะ
อย่างเช่นที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม

เดี๋ยวนี้ก็นุ่งสบายใส่โจงมาขายลอตเตอรี่

นี่บางคนก็จัดเต็มบางคนก็แบบผสมผสาน

แต่ที่สำคัญทำให้บรรยากาศคึกคักมีสีสัน

แต่ละคนนะคะก็สวมชุดไทยสวยงามค่ะ
ต้องยอมรับว่ากระแสของละครเรื่องนี้มาแรง

ก็เลยนัดกันแต่งชุดไทยตามรอยละครบ้างล่ะค่ะ
ก็ช่วยทำให้ขายดีกว่าเดิม

ค่ะ ทุกคนก็แม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็แต่งชุดไทยหมด

เลยแต่งออกมาแบบชุดไทยไทยครับ

มีการจัดงานอุตรดิษฐ์เมืองงามสามวัฒนธรรม
ที่บริเวณหอวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ
บรรดาข้าราชการชาวบ้านจำนวนมากก็พร้อมใจกัน

กิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายในการรณรงค์ส่งเสริม
ให้ทุกคนแต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นถิ่น
ในช่วงสัปดาห์วันอนุรักษ์มรดกไทย

สงกรานตลอดเดือนเมษายนเลยนะคะเรียกว่าก็อิงกระแสละครบุภเพสันนิวาส
ตามหาพี่หมื่นแม่หญิงการะเกดกันนี่แหละค่ะแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อุตรดิตถ์ด้วยนะคะ ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ
กลุ่มพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันแต่งชุดไทยตามกระแสละครดังมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระภายในวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนะคะ
พอทำบุญไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกสนานเรียกว่าทำให้การไปวัดมีสีสันมากขึ้น
ด้านพระอารยนันต์อนันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
บอกว่าเพื่อเป็นการสืบสารประเพณีอันดีงาม
ทางวัดก็จัดโครงการแต่งไทยนิยมแต่งชุดไทย
ฮิ้วปิ่นโตเข้าวัดทุกวันพระค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาทำบุญกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่กว่า แปดร้อย ปีนะคะ
ชาวบ้านทราบว่าทางวัดมีกิจกรรมก็ใส่ชุดไทยมาร่วมกิจกรรม
โดยพร้อมเพลียงแล้วก็น่าชื่นชมแบบนี้ล่ะค่ะ